กรณีของสองโจกระทืบแท็กซี่ต่อยลูกสาว

สุดท้ายเมื่อวานี้สารไม่ให้ประกันตัวสองบุคคล
เพราะเห็นว่ามีพฤติกรรมที่เข้าข่ายอันตราย
แล้วก็มีพฤติกรรมที่เข้าข่ายของการแบบว่า
ท้าทายอำนาจของกฎหมายอะไรอย่างนี้นะครับ

แล้วก็ขณะที่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ยืนยันเรื่องของการขับรถ
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข้อสงสัยว่า
ตกลงแล้วแท็กซี่ไปขับรถ

นิสัยของแท็กซี่ที่
ต้องบอกว่าตามนิสัยของแท็กซี่ที่
สองโจเขากล่าวอ้างหรือเปล่า
เขาบอกว่าโอ้โหพอได้ยินข่าวว่าเพื่อนบาดเจ็บ

คราวนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูกันชัดนะครับว่า
แท็กซี่ขับมายังไงรถจักรยานยนต์ขับมาอย่างไร
ครับไปดูกันฮะ
นะครับดูนะฮะตรงนั้นนะครับ
นี่ก็คือแท็กซี่ที่ขับมานะครับ
ในเลนซ้ายปกตินะฮะในเลนซ้ายปกตินะครับ
อ่าแล้วก็จักรยานยนต์ก็ขี่มาในเลนซ้ายของเขาเหมือนกัน

มันลักษณะคล้ายกับการที่เบียดเลนกันนิดหนึ่ง

ครับเป็นคลิปวินาทีเกิดอุบัติเหตุนะครับ

จากกล้องวงจรปิดของเต็นต์ขายรถย่านพุทธมนตรสายหนึ่ง
ซึ่งอยู่ริมถนนตรงจุดเกิดเหตุ
ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่อธิบายได้นะครับ

ระหว่างรถสองคันจนเป็นเหตุให้เกิดเหตุการณ์บานปลายขึ้น
จากภาพวงจรปิดแท็กซี่ขับชิดซ้ายพร้อมกับเปิดไฟเลี้ยว
ก็เป็นจังหวะเดียวกับรถจักรยานยนต์ที่ขับตามมาด้วยความเร็วสูง
พุ่งตรงเข้ามาชนท้ายรถแท็กซี่เข้าอย่างแรง
ทำให้รถจักรยานยนต์ม้วนตลบ
คนขี่และคนซ้อนกระเด็นไปคนละทาง
จากนั้นคนขับแท็กซี่ก็ถอยรถกลับแล้วก็ลงมาดูคนเจ็บนะครับ
ก็นี่แหละฮะยังก่อนหน้านี้เป็นข้อถกเถียงกันบอกว่าแท็กซี่ไม่เปิดไฟสัญญาณ ให้รู้ว่าจะเข้าซ้าย
แต่ตัวคนขับแท็กซี่เองเขาก็ออกมายืนยันเขาเปิดไฟสัญญาณนะครับ
และท้ายที่สุดภาพจากกล้องวงจรปิดก็ออกมาว่าแท็กซี่เปิดไฟสัญญาณจะเลี้ยวเข้าซ้าย
เป็นไปตามที่เขายืนยัน นะครับ
โดยที่ผ่านมานายกริตภาพรอดหลักคนขับแท็กซี่ก็ยืนยันเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ
ว่าเขาไม่ได้ขับปาดเขาเปิดไฟสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ

ร้อยเวรสอบสวนสนบางสาวทงคุมตัวนายธนากรพิรม และก็นายนัทวุฒิรำพึงกิจ
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายคนขับแท็กซี่และลูกสาว
ขออำนาจศาลจังหวัดตลิ่งชัน
เพื่อฝากขังผลัดแรกแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
และแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหากับนายธนากร
ก็คือร่วมกันทำให้เสียทรัพย์เพราะทุบรถแท็กซี่
จนได้รับความเสียหายเอ๊ะทุบหรือถีบฮะ ทั้งทุบทั้งถีบนะฮะ
ด้านผู้เสียหายได้เดินทางไปยังศาลจังหวัดตลิ่งชัน
เช่นเดียวกันนะครับเพื่อยื่นคำร้องต่อสารเพื่อขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากพฤติกรรมของผู้ต้องหานั้นอุกอาจ
พร้อมกันนี้ในท้ายคำร้องของพนักงานสอบสวน
ได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวด้วย
ขณะที่ญาติของผู้ต้องหาเองก็ยื่นคำร้องและหลักทรัพย์
เพื่อขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวกับผู้ก่อเหตุนะครับ
โดยสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทำร้ายผู้อื่นในที่สาธารณะ
แม้ขณะเกิดเหตุมีตำรวจอยู่แต่ก็ไม่เกรงกลัว
ถือว่าเป็นพฤติกรรมอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ไม่อนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็คุมตัวผู้คุมขังไปที่เรือนจำ
ก็นำส่งเรือนจำพิเศษธนบุรีครับ